ไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในงานศพนะฮะของเจ้าของปางช้างแม่สาจังหวัดเชียงใหม่

เขาเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อายัดศพของพ่อบอกว่าเชื่อว่าการตายของพ่อนั้นมีเงื่อนงำที่น่าสงสัยอยู่นะครับ
ตำรวจภูทรแม่มริมจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยแพทย์นิติเวชแล้วก็นางอัญชลีกลมาพิจิตร
เป็นลูกสาวของนายชูชาติกรมาพิจิตรซึ่งเป็นเจ้าของปางช้างแม่สา
เป็นปางช้างที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็เดินทางไปที่โบสถ์เซนส์นิโกลาสนะครับ
อยู่ที่บ้านต้งหลวงอำเภอแม่แรมซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีศพให้กับผู้เป็นพ่อก็คือนายชูชาตินะครับ
เสียชีวิตด้วยวัย เจ็ดสิบเก้า ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาด้วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยได้แจ้งขออายัดศพของพ่อต้องการให้นำศพเนี่ยไปผ่าชนสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
เนื่องจากสงสัยว่าการตายของพ่อมีเงื่อนงำบางประการ
เพราะก่อนหน้านี้นายชูชาติรักษาตัวที่โรงพยาบาลมานานร่วมเดือน
จู่เนี่ยคือพ่อเขามีภรรยาใหม่นะฮะจู่เนี่ยภรรยาใหม่พาตัวพ่อเนี่ยออกจากโรงพยาบาลแล้วไปอยู่ที่บ้าน
บอกว่าจะพาไปรักษาที่บ้านวันเดียวครับหลังจากนั้นพ่อเนี่ยเสียชีวิตเลย
ทั้งที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล ทั้งยังไม่มีการแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ทราบเรื่องของการเสียชีวิตของคุณพ่อด้วยนะครับ
ไปฟังเสียงของคุณอัญชาลีนะฮะ
คิดอะไรเลยเพียงแต่ว่ามันมันมีเหตุการณ์ซึ่งมันไม่ปกติ
เป็นเหตุการณ์ไม่ปกติไม่ได้หมายความว่าคุณพ่อเป็นยังไงนะคะ
สำหรับนายชูชาตินั้นเป็นเจ้าพ่อปางช้างแม่สา
ช้างที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือมีช้างอยู่แปดสิบเชือก
แล้วปางช้างที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงด้วยนะครับ
ซึ่งจากการทำปางช้างมานานกว่าสี่สิบปี
ทำให้นายชูชาติเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะดีระดับพ่อเลี้ยง
หรือเศรษฐีใหญ่ของเชียงใหม่
ครอบครองทรัพย์สินมูลค่าหลายพันล้านบาท
ซึ่งลูกสาวก็คาดว่าภรรยาใหม่จะคิดทำอะไร
เพื่อที่จะไปฮุบสมบงสมบัติหรือเปล่า
ก็เลยแบบขออายัดศพคุณพ่อตรวจสอบไว้ก่อนนะครับ
ก็ต้องรอเรื่องของการตรวจสอบนะคะ
วันนี้เดี๋ยวก็ต้องขอขอบคุณล่ามภาษามือของเราด้วยนะคะ
อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรค่ะ